ไปดูที่แก่งคอยสระบุรีนะคะสาวฉันทนาสาวโรงงานถูกฆ่าเปลือยกาย
สภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมถูกแทงด้วยของมีคมกระหน่ำแทง
นับนับแล้วสักประมาณสิบห้าแผลนะคะแล้วก็ท่อนล่างเนี่ย
เปลือยกายด้วยทีนี้ตำรวจคาดว่าเอ๊ะเอ่อ
หนึ่งเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์หรือการข่มขืนหรือเปล่า
ตำรวจส่งศพไปชนะสูตรพลิกศพแล้วก็ไปตรวจคราบอสุจิในช่องคลอด
ของสาวโรงงานรายนี้นะคะว่ามีหรือเปล่านะคะ
ผู้ตายก็คือไม่ได้ชื่อฉันทนานะชื่อว่านันทนาพิทักษาอายุสี่สิบสองปีค่ะ
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดมหาสารคามถูกฆ่าด้วยการใช้มีดนะคะ
กระหน่ำแทงกว่า สิบห้า แผลแล้วก็สภาพศพคือเปลือยกายนอนจมกองเลือด
ลำตัวด้านบนไปพาดอยู่กับวงกบประตูตรงพื้นของห้องน้ำ
ภายในห้องเช่าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยนะเนี่ยสิบห้าแผลถูกแทงกระหน่ำแทงค่ะ
ใต้ราวนมซ้ายตรงนี้แหละตำรวจคาดว่าไปตัดคั่วหัวใจก็เลยตายเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือภายในห้องเช่าเลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามสามทับเก้า ถนนอุไรรัตน์
มิตรภาพซอยหนึ่งตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุเนี่ยพบว่าเป็นห้องแถวห้องแถวชั้นเดียวแบ่งเป็นห้องให้เช่า
พอเข้าไปเนี่ยยังได้กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอยู่เลยนะคะ
พบร่องรอยเลือดติดอยู่ที่ห้องน้ำไม่มีการช้าล้างทำความสะอาดแต่อย่างใดค่ะ
ข้าวของภายในพบว่ามีการเก็บข้าวของเตรียมย้ายออกของผู้ตาย
ก็คือผู้ตายเนี่ยเตรียมย้ายไปอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
ย้ายจากสระบุรีเพราะว่าเขาได้งานใหม่
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากนางชวียอดสง่าซึ่งเป็นเจ้าของหอพัก
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าปกติแล้วนะเธอไม่เคยเห็นทั้งสองคน
ก็คือสองสามีภรรยามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน
เขาเช่าอยู่ที่ห้องพักนี้มานานแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนค่ะ
แฟนของผู้ตายยังมาบอกกับแฟนของเธอเลยบอกว่า
เดี๋ยวจะย้ายออกไปที่ทำงานใหม่
เพราะว่าได้งานใหม่ที่จังหวัดนครปฐม
ซึ่งก็ไม่คิดนะคะว่าผู้ตายจะมาถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
ทีนี้เราสอบถามอีกหนึ่งคนก็คือนายซาอุดีเจมุ

เป็นแฟนที่คบหากับผู้ตายก็คือเขาไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
เนี่ยแฟนของผู้ตายเล่ายืนยันนะคะว่าตลอดที่อยู่ด้วยกัน
ไม่เคยมีปากเสียงกับผู้ตาย
แม้ว่าตัวเขาเองไม่ได้ย้ายตามผู้ตายไปที่จังหวัดนครปฐม

แต่ประเด็นนี้ก็ไม่ถือว่าจะต้องเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาสองคนทะเลาะกัน
เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าปกติแล้วก็ไปมาหาสู่กันตลอด
ถ้าเกิดว่าแฟนก็คือผู้ตายย้ายไปอยู่ที่นครปฐม
เขาก็เดี๋ยวก็ไปหาได้จากสระบุรีไปนครปฐมมันก็ไม่ไกล
ทีนี้เขามีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอาจจะเป็นฝีมือของบุคคลที่สามหรือเปล่า
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ตัวเขาเองก็คือผู้ชายแฟนของผู้ตายเนี่ยนะ
เคยไปมีเรื่องบาดหมางกับคนคนหนึ่งที่เช่าห้องอยู่ใกล้เคียงกัน
คือคนนั้นเขามาขโมยโทรศัพท์มือถือแล้วก็ยืมเงินไปแล้วไม่คืน
นี่แหละอาจจะเกิดความโกรธแค้นกันขึ้นที่สุดแล้วก็เลยลงมือก่อเหตุฆ่าแฟนสาวของตัวเองนะคะ
น่าจะเป็นคนที่สามอะเพราะว่าทรัพย์สิน ก็ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ
ยังโทรติด อ่า แต่ทำไมไม่รับสาย แล้วก็ทำไมปัดสายทิ้ง
ครับแล้วก็ทำไม ปิดเครื่องผมก็สงสัยว่าเขาคงอาจจะแค้นผม
เพราะว่าเมื่อปีก่อนผมเคยเคยตีเขาเคยซ้อมเขาอะ
พูดง่ายง่ายก็คือว่าไม่ได้ทะเลาะกัน ก็คือว่ามัน มันอะไรอะ
ขโมยของขโมยอะไรขโมยโทรศัพท์อะไรประมาณนี้

มีส่วนด้วยที่ว่ามันติดตังค์ผม
นี่แหละค่ะคือแฟนของผู้ตายก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีคนคนหนึ่ง
ที่เคยยืมเงินของผู้ตายแล้วก็เคยขโมยโทรศัพท์มือถือ
แล้วสุดท้ายจับได้ก็มีการไปซ้อมเขาเนี่ยนะคะอาจจะโกรธแค้นหรือเปล่า
ทีนี้นอกจากแฟนของผู้ตายคนนี้ซึ่งเขาอยู่กันโดยที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะ
ผู้ตายมีแฟนมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็มีลูกด้วยกัน
ชื่อว่านางสาวดวงนภาพิทักษาอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นลูกสาวของผู้ตายบอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะว่าแม่ของเธอเนี่ยมีแฟนอยู่อีกคนหนึ่งด้วย
เนื่องจากทุกครั้งที่เธอโทรศัพท์ไปหาแม่
แม่ก็จะบอกว่าอยู่คนเดียวแบบนี้ตลอดไม่ได้อยู่กับใคร
แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้กับเธอฟังมาก่อนเลย
เพราะฉะนั้นเธอเองก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าแม่มีแฟนใหม่
ไม่คิดเลยนะคะว่าจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับแม่
ซึ่งตัวเธอเองลูกสาวอยากถามคนร้ายนะคะว่ามาฆ่าแม่เธอทำไม
ทำไมถึงโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้แม่เธอไปทำอะไรให้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของแฟนของผู้ตาย
ที่ให้การเมื่อสักครู่ก็คือตำรวจบอกว่ายังคงให้การวกไปวนมา
แต่ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนศพของผู้ตายก็คือนางนันทนา
เจ้าหน้าที่ส่งไปตรวจหาน้ำอสุจิในช่องคลอด
เพื่อตรวจสอบว่าผู้ตายถูกคมคืนหรือเปล่า
เนื่องจากว่าตอนที่ไปเจอศพเนี่ยสภาพศพคือนอนเปลือยกาย
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบร่องรอยการต่อสู้
หรือมีการตั้งปมการสังหารเรื่องของการชิงทรัพย์และข่มขืนไว้นะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากเล็บของผู้ตายด้วย
หลักฐานจากลายนิ้วมือแฝงต่างของคนร้ายในจุดเกิดเหตุ
เดี๋ยวตำรวจพิสูจน์หลักฐานต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ